ดูข่าวนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอ่านข่าวลักษณะนี้บ่อยจังเลย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเครื่องบดครับ
มีเด็กคนหนึ่งสิบสามปีเนี่ยนะคะกำลังเอาโครงไก่
แล้วแหมมันก็เป็นเหมือนกับหลายข่าวที่เราอ่านเลยค่ะ
คือพลาดไงนิ้วไปติดเครื่อง
ดูสิกู้ชีพกู้ภัยนี่ต้องช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
ตอนที่กู้ชีพเอาส่งโรงพยาบาลต้องเอาเครื่องบดอะไรเนี่ย

คืออันนี้เกิดเหตุเมื่อตอนประมาณสี่ทุ่ม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลบ้านบึง
ที่จังหวัดชนบุรีก็พร้อมด้วยกู้ภัยไปช่วยเหลือ

น้องโดนเครื่องโม่หนีบนิ้วมือเป็นนิ้วมือข้างซ้าย
แล้วตอนนั้นตอนที่ไปถึงน้องก็มีอาการหน้าซีดแล้ว
ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลต้องฉีดยาชาก่อน
แล้วก็ให้กู้ภัยใช้อุปกรณ์ถอดชิ้นส่วนเครื่องโม่
หรือว่าเครื่องบดนี้ใช้เลื่อยตัดชิ้นส่วนบริเวณด้านหัว
ท้ายออกก่อนแต่ทีนี้มันยังดึงออกจากนิ้วไม่ได้ไงคะ
หลังจากนั้นกู้ภัยก็ใช้ครีมถอดชิ้นส่วนที่เหลือ
ขยับชิ้นส่วนที่มันเป็นเกลียวบดที่มันหนีบนิ้วมือให้คลายตัวก่อน
แล้วท้ายที่สุดก็เอามือน้องออกมาได้
ปรากฏว่านิ้วชี้ข้างซ้ายเกือบขาดเลยนะคุณผู้ชม
กระดูกนิ้วมือหักคุณหมอก็ต้องรักษาค่ะ
ดามนิ้วมือให้น้องพักฟื้นรอดูอาการที่โรงพยาบาล
ทีนี้ก็เลยถามน้องเอน้องเอเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องเอบอกว่าคือเกิดเหตุที่บ้านเลยนะคะ
อยู่ที่บ้านซอยแปดเขตเทศบาลเมืองบ้านบึง
ตอนนั้นเนี่ยน้องเอาโครงไก่มาใส่ในเครื่องโม่เครื่องบดนี่แหละ
เพราะว่าตั้งใจว่าจะบดพอได้โครงไก่ที่ละเอียดแล้ว
ก็จะเอามาเป็นอาหารให้สุนัขกิน
ก็ทำแบบนี้เป็นประจำเหมือนกัน